ล่ะทางนี้เขาได้กินมิ้นช็อกกันหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้ค่ะที่พักเพื่อไทยค่ะ
ทางด้านของคุณท็อปวราวุฒินะคะ
ก็คือพรรคชาติไทยพัฒนา

ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุชาสะสมทรัพย์รองหัวหน้าพรรค
คุณประพัทธโพธสุทนเลขาของพักก็มา
สังเกตดูสิโอ้ยแดงจ่ำมาเลยค่ะ

ใช่ค่ะคุณท็อปวราวุฒิใส่เข็มขัดสีแดงแหม

จนเราก็ต้องเอามาเล่าข่าวเลยเด่นจริง
ที่เขามีการนัดกันไว้แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนเอาไว้แล้ว
เพราะจะเป็นการพูดคุยกับทางด้านของพรรคพลังประชารัฐ
ทีนี้การคุยกันค่ะของระหว่างพรรคชาติไทยพัฒนา
หมอชนน่านยอมรับว่าเดี๋ยวจะคุยทั้งสองพักให้แล้วเสร็จ
เดี๋ยวพลังประชารัฐเนี่ยคุณสันติเนี่ยก็ติดต่อมาแล้ว

ส่วนเรื่องของสวสมาชิกวุฒิสภา
จะมีทีมเจรจาอีกส่วนหนึ่งแยกออกไปนะคะในการพูดคุยกัน
หมอชนนั่นก็พูดด้วยถึงกรณีที่มีโซเชียลมีเดีย

ตอนนี้บอกว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่สามารถทำได้
คุณผู้ชมคะทีนี้โดยสรุปนะคะวันนี้เนี่ย
เมื่อคุณวราวุฒิเนี่ยเดินทางไปถึงที่ทำการพรรคเพื่อไทย
ก็แน่นอนว่าไปหารือกันถึงแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาล
คุณท็อปเนี่ยบอกแบบนี้ยืนยันในจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนา
คือการไม่แก้ไขมาตราหนึ่ง
แล้วนี่ก็เป็นจุดยืนมาตั้งแต่แรก
คุณท็อปวราวุฒิบอกว่าก็เป็นเพื่อนร่วมงานไง
ที่เคยทำการงานกันมาแล้วตั้งแต่ยุคคุณพ่อบรรหารนั่นแหละ
ก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันแบบนี้
ทีนี้พอถามว่าหลังจากที่มีหนังสือไปเทียบเชิญให้มาวันนี้

คุณท็อปบอกว่าก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
เพียงแต่วันนี้เราต้องมาพูดคุย
ตอกย้ำแนวทางที่จะทำงานร่วมกัน
ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติระหว่างพักการเมือง
ที่จะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วด้วยนะคะ
เขาไปกินกันที่ตรงบริเวณติ๊งแล็บใช่ไหม ใช่ครับ
วันนี้เขาเอาขึ้นไปเสิร์ฟที่ห้องเลยค่ะ

ใช่เขาบอกว่าก็จะได้เป็นการคุยกันไปพูดกันไปดื่มกันไปด้วยนะคะ
เป็นบรรยากาศแบบสบายนั่นเองค่ะ
อะก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเรามาสรุปให้อีกทีแล้วกันว่า

แต่จุดยืนคุณท็อปวราวุฒิบอกชัดเจนแล้วค่ะ

เต็ม สิบ จากภูมิใจไทย
เต็มสิบจากชัดชาติพัฒนากล้า

เดี๋ยววันนี้พลังประชารัฐพอมาถึงแล้ว